บางคนมีมุกเด็ดมุกฮาอะไรรับลมหนาวกันบ้าง
การแชร์ความหนาวกันเต็มหน้าโซเชียลกันหน่อยนะครับ

จาก เฟซบุ๊ก ของคุณสามารถมีพวก
เขาจะบอกว่าทั้งหลอนทั้งตลกฮะ
เป็นภาพของคนไทยที่มารอคิวโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อากาศหนาวมากจนต้องห่อกันทั้งตัวแบบนี้เลย

เชื่อว่าหลายคนมาโรงพยาบาลแล้วมาเจอสภาพแบบนี้
อันนี้นี่เห็น ได้เหมือนกันคือเว็บไทยรัฐเราก็ลงเหมือนกันนะคะ ป่าราบนะฮะ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือคนไข้นั่งรอพบแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลน้ำขุ่นที่อุบลราชธานี
อากาศเนี่ยหนาวมากไม่มีเสื้อกันหนาวใส่ค่ะ
โรงพยาบาลเขาเลยใจดีเอาผ้าห่มมาให้ห่อแทน
แต่ว่าอีเจี๊ยบเรียบด่วนก็โพสต์นะบอกว่าโรงพยาบาลมีน้ำใจมากครับ
แต่เวลากลางคืนผมขอเลยนะครับ จะขึ้นลงลิฟต์ช่วยถอดออกก่อนนะพี่นะ
เปิดลิฟต์มาเจอแบบนี้ยืนสามสี่คนผมนี่ถึงกับปัสสาวะราดได้เหมือนกันนะ
เห็นเลยทีเดียว อันนี้คุณสามารถมีพวกไงเขาแชร์มา
แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเราก็จะเห็นไงความขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว ใช่เลย

เพชรบูรณ์นี่มีภาพที่ถูกแชร์กันมากนะครับ เป็น ภาพเด็กนักเรียนชาย โอ้โฮ
สาม คน ห่มผ้า ขับขี่ โอ้โห ใช้คำว่าผ้านวมดีไหมคะ? ครับ
เอาผ้านวมมาห่อตัวแล้วก็เนี่ยฮะขับขี่จักรยานยนต์เพราะอะไรลมตีหน้าไงหนาว
พร้อมแคปชั่นบอกว่าเพชรบูรณ์หนาวมากจริงๆ
เหตุการณ์นี้ใครเห็นก็ถึงก็ต้องสั่นแต่ว่านี้ขอเตือนว่าไม่ปลอดภัยอย่างมากนะฮะ
ค่อนข้างอันตรายเลยระมัดระวังหน่อย
อันนี้ก็เป็นอีกภูมิปัญญาไทยเราอะภาพนี้
เขาตั้งชื่อภาพหนาวอะจะทำยังไงต้องผิงไฟแต่ไม่มีฮีตเตอร์
อันนี้เป็นทวิตเตอร์คุณเชน underscore ยา
ก็แชร์ภาพนี้มาครับ เป็นการต้มน้ำกลางบ้าน
แล้วก็เอาไออุ่นจากหม้อต้มน้ำนี่แหละ

ส่วนอีกภาพหนึ่งหนาวจนต้องยอมใจฮะ
บอกว่าขอไออุ่นสักนิดจากทวิตเตอร์ของคุณเนสโซ

น้องๆมัธยมเขาต้องจุดเทียนไขนะครับผิงไฟกันนะครับ
นี่ในโรงเรียนกันอ่าเป็นอีกภาพหนึ่ง
แล้วก็เพจดังนะครับอย่างคุณจอร์จแปดริ้ว
วาดภาพเปรียบเทียบสภาพอากาศแต่ละวัน

คุณจอร์จแปดริ้วนี่เขามีความสามารถเรื่องวาดการ์ตูนฮะ
เขาบอกเมื่อวันก่อนใช่ ไหมเป็นภาพเหมือนยังไงตลก อืม
ร้อน ร้อนอยู่ แล้วเมื่อวานฝนตกร้อนจัด
แล้ววันนี้โอ้โหหนาวสั่นกันเลยทีเดียว
สามอากาศติดต่อ กันเลย ในหนึ่งวันเออ
แล้วก็ต่อที่เพจของเจ้าสล็อตชื่อดังนะครับ

นี่ไงหมีอะไรอะไรนะ
หมีอะไรอะไรนะซุกชุกชุมในใบหน้าหนาว

มีขนไม่อาบน้ำแล้วไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียน
คือ รู้มือไร่ สัตว์

คือเป็นเพจเรียกว่าทำลายสมองใช่ไหม

มีอะไรชุกชุมในหน้าหนาว
มีขนไหมอาบน้ำแล้วไปโรงเรียน

เข้าใจและเขียนแบบอย่างนี้นี่เอง เคย

นี่เรารู้อะไรคะหมีอะไรมีความสุขที่สุด

หมีขนอย่างเธอเป็นแฟน

อีกเพจดังครับอันนี้ไม่เพี้ยนแล้ว
นะครับก็ล้อเลียนได้เจ็บแสบบอกว่า

ถึงจะหนาวแป๊บเดียวแต่ก็ชื่นใจที่ได้ใส่เสื้อหนาวแหม

อยู่ไม่นานหรอกมันปลอม อ่าคือมาแป๊บเดียวไง นะมา สองวันนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มอุ่นขึ้น ค่ะ

ไหมล่ะหนาว แปด องศา แต่ถ้าอำนาจเมียนี่ลบ แปดสิบ องศาเซลเซียสเลย หนาวสถานอำนาจเมียหนาวแบบค่ะ
ไม่มีอะไรจะดับได้นอกจากกระเป๋ารองเท้าและเครื่องสำอางสักชุด
ทำไมทุกคนชอบทำร้ายภรรยา
จริงไหมอำนาจอำนาจภรรยาแปดสิบ

แต่ว่าเป็นอำนาจเป็นอำนาจสูงสุดจริงๆอำนาจสูงสุดจริงๆ